หกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะคะกลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียล
ตั้งแต่หกโมงครึ่งที่ผ่านมาดูได้ต่อเนื่องไปจนถึงแปดโมงเช้า
และในช่วงสายตรวจโซเทียลก็ต้องต้อนรับน้องเฟื่องเช่นเคยค่ะ

อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้ว
เรื่องราวบนโลกโซเชียลก็มีหลากหลายเรื่องนะคะมาอัปเดตกัน
แต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยต้องบอกว่าคนที่รักช้าง
โดยเฉพาะชาวไทยเองหรือว่าหลากหลายคนที่มีความ
เขาเรียกว่าผูกพันกับช้างฮานาโกะนะคะ ก็เสียใจบนโลกโซเชียลนะคะ
เพราะว่าช้างฮานาโกะล้มลงแล้ว
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงช้างฮานาโกะกันหลายครั้ง
ใช่ค่ะสำหรับประเด็นที่ไปอยู่ญี่ปุ่นนาน
คืออยู่เมืองไทยจนถึงแค่สองปี
พอสองปีปุ๊บก็ถูกส่งไปที่ญี่ปุ่นไปเป็นทูตสันธวไมตรี
เพราะว่าตอนนั้นญี่ปุ่นก็เพิ่งจะผ่านพ้นเรื่องของการแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง
ไปเป็นเหมือนเป็นกำลังใจให้กับชาวญี่ปุ่น
ให้กับน้องเด็กให้มีกำลังใจมีความสดใสมีรอยยิ้ม
พอเห็นช้างแล้วอยู่ที่นั่นเนี่ย

คนญี่ปุ่นรักฮานาโกะมากนะคะ
เขาไปเยี่ยมไปดูกันคือคนญี่ปุ่นชอบช้างอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะ
มีฮานาโกะไปอยู่ที่นั่นเนี่ยหลายคนไปดูแล้วฮานาโกะน่ารัก
จนตอนนี้อายุหกสิบกว่าจนเขาเรียกว่าเป็นคุณยายฮานาโก
คนญี่ปุ่นก็ยังชื่นชอบอยู่แล้วก็ดูแลอย่างดี
แล้วก็เป็นบอกว่าคุณยายไอช้างที่อายุเยอะที่สุดในญี่ปุ่นด้วย
ตอนแรกมีความพยายามที่จะนำช้างฮานาโกะกลับมาประเทศไทย
บอกว่าอายุมากแล้วบ้านปลายชีวิตอยากให้กลับมาอยู่ที่บ้านเกิด
แต่สุดท้ายคุยไปคุยมาก็ไม่เหมาะสมในการเคลื่อนย้าย
คือย้ายไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่อายุเขามากแล้วแล้วเขาตัวใหญ่
ถ้าย้ายมาเนี่ยคุณยายฮานาโกะนั่นแหละที่จะลำบาก
ระหว่างเคลื่อนย้ายเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว
แล้วช้างฮานาโกะเขาก็คุ้นเคยเขาก็ชินกับสภาพความเป็นอยู่ที่ดี ที่ญี่ปุ่น ค่ะ
เพราะเราเคยเล่าไปว่าโอ้โหเวลาเขาป้อนกล้วยเนี่ย
เขาป้อนกันแบบปอกเปลือกกล้วยให้ด้วย

เขาดูแลดีมากจัดงานวันเกิดให้ทุกปี
และพื้นที่ที่อยู่อาศัยคือกว้าง
จริงอยู่อาจจะมีล่ามโซ่ไว้บ้างเพราะว่าบางทีเนี่ย
คุณยายฮานาโกอาจจะร้อนมีความหงุดหงิดบ้าง
เกรี้ยวกราดบ้างแต่ว่าพื้นที่ทำความสะอาดอย่างดี
มีคนดูแลอย่างดีมีคนไปเยี่ยมชมเยอะ

บอกว่าคุณยายฮานาโกจำภาษาไทยได้
พูดภาษาไทยร้องเพลงไทยเรียกเป็นภาษาไทย
เขาบอกว่าคุณยายเดินมาหาด้วย
แต่นี่ก็เลยเป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้น
เพราะว่าช้างฮานาโกะล้มในอายุ หกสิบเก้า ปี
สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวนะคะ
ก็โพสต์ข่าวเศร้าค่ะ
แจ้งว่าช้างฮานาโกะหรือคุณยายฮานาโกะ
ทูตสันธวไมตรีเชือกแรกหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ล้มลงแล้วในวัย หกสิบเก้า ปีที่สวนสัตว์อิโนคาจิระกรุงโตเกียวนะคะ
คนก็ไปแชร์กันกว่าเกือบ สามพัน ครั้งนะคะ
ข้อสังเกตอันนี้เขาบอกว่าถ้าจะต้องมีการส่งสัตว์อะไรไปอีก อย่างน้อยส่งไปสองตัวคู่กัน อย่าให้มันเดียวดายจนมีวาระสุดท้ายนะครับ
เศร้า แต่ก็มีคนมาบอกว่าญี่ปุ่นเขาดูแลดีมาก
เหมือนที่เรานำเสนอกันไป นะคะ ค่ะ ค่ะ
เผยแพร่ภาพสุดท้ายของช้างฮานาโก
บอกว่าห่วงนาทีสุดท้ายของชีวิตฮานาโกะได้ล้มลงนอน
มันพยายามดันตัวเองให้ลุกขึ้นจนกระทั่งเวลาตีสามสี่นาที
ผู้ดูแลยืนยันค่ะว่าช้างฮานาโกะสิ้นใจแล้วนะคะ
ซึ่งทางสวนสัตว์ค่ะก็ได้จัดวางดอกไม้พร้อมกับเขียนข้อความ
ไว้อาลัยให้กับฮานาโกบริเวณด้านหน้าสวนจัดแสดงช้างด้วยค่ะ
ทั้งชาวไทยชาวญี่ปุ่นที่ทราบข่าวนี้นะคะ
ก็ต่างรู้สึกเศร้าเสียใจ
อย่างสมาชิก Facebook รายหนึ่งค่ะโพสต์ข้อความบอกว่า
หมดเวลาเมื่อหมดชีวิตฮานาโกะอยู่อย่างโดดเดี่ยวในต่างแดน
ได้เดินทางสู่อิสรภาพแล้ว
ส่วนคุณตูนพิตาพัฒน์นะคะก็โพสต์ว่า
ขอบคุณคนญี่ปุ่นที่ดูแลฮานาโกะเป็นอย่างดี ขอให้ไปสู่สุคติค่ะ

เชฟญี่ปุ่นหัวใจไทยรายหนึ่งค่ะ
เขาก็ได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาไทยผ่านเฟซบุ๊ก
บอกว่าคุณฮานาโกตายแล้ว
เขามาจากเมืองไทยเด็กญี่ปุ่นรักเขา
คุณฮานาโกะครับ ขอบคุณครับ
นอกจากนี้นะคะ หลายๆคนก็ยังโพสต์คลิปวิดีโอระลึกถึงฮานาโกะ
ที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่างคลิปนี้นะคะโพสต์โดยผู้ใช้งาน Twitter ชาวญี่ปุ่น
เขียนเล่าว่านี่คือภาพความทรงจำเมื่อ สิบ ปีก่อน เก็บไว้อยู่ในกล้องดิจิทัล
สมัยฮานาโกะยังคงใช้งวงจับสายยางขึ้นมาดื่มน้ำเองได้ค่ะ
อีกคลิปหนึ่งโพสต์โดยชาวญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะคะ เป็นภาพสุดท้ายที่เขาบันทึกเอาไว้ได้
พร้อมกับเขียนขอบคุณช้างไทยที่ทำให้คนญี่ปุ่นมีความสุขตลอดมาด้วย
ช้างฮานาโกะนะคะเป็นช้างไทยเชือกแรกที่ถูกส่งมาเป็นทูตสันถวไมตรีจากไทยสู่ญี่ปุ่น
เดิมเนี่ยเขาชื่อว่าพังคชาค่ะ เจ้าของซึ่งเป็นจังหวัดตาก เป็นชาวจังหวัดตากเนี่ยได้ส่งไปประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่อายุ สอง ปี
เพื่อเป็นของขวัญให้กับเด็กๆ หลังประเทศญี่ปุ่นแพ้สงครามในปีคริสตศักราช
นอกจากนี้ก็ยังเป็นช้างไทยเพศเมียที่มีอายุมากที่สุดในญี่ปุ่น แล้วก็ถือเป็นช้างไทยตัวแรกของญี่ปุ่นหลังสงครามโลก จึงเป็นที่รักของชาวญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานค่ะ
ตอนคุณยายฮานาโกะไปถึงญี่ปุ่นเนี่ย ตัวเขายังเล็กกว่าคนอยู่เลยนะคะ เป็นลูกช้างตัวประมาณนี้เอง ประมาณสักช่วงเอวถึงหน้าอกใช่ค่ะ อืม
อายุสองปีเอง ใช่ค่ะยังมีภาพหลายๆสำนักพิมพ์ของอาซาฮีเองก็มีการเอาภาพแล้วก็ลงข่าวของคุณยายฮานาโกะด้วยเหมือนกันนะคะก็อย่างที่บอกเขาเป็นที่รักของคนญี่ปุ่นจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นที่รักของคนไทยด้วยนะคะ เชื่อว่าอย่างน้อยก็ได้สร้างความสุขตลอดชีวิตของฮานาโกะแล้วล่ะทั้งชาวญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยก็จะระลึกถึงช้างฮานาโกะคุณยายด้วยนะคะ